ฝรั่งโหดสวมชุดเจ้าหน้าที่ซ้อมคนจีนน่วมคาพื้นเลยฮะ
คุณรู้ไหมว่าฝรั่งเขาใหญ่แค่ไหน ผู้หญิงที่มากับฝรั่งคนนี้พูดครับ
แต่ก่อนอื่นไปดูก่อนว่าเขาทำร้ายชายชาวจีนขนาดไหนครับ
แล้วแฟนหนูก็ไม่อยู่ก็ไม่ถือแอลกอฮอล์อะไรอยู่แล้ว

พัทยาใต้ใกล้สี่แยกสายสามที่หนองปลือบางละมุงชนบุรีครับ
ตีสามของวันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชมเหตุเกิดริมถนนเลยนะครับ
ข่าวนี้ผมฟังดูตอนแรกก็งงง นางสาวป้อมเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
เธอเนี่ยจะกลับจากซื้อของมาถึงที่เกิดเหตุเห็นคนกำลังมุงดูอยู่
ก็เดินลงไปเดินลงไปดูเห็นโอ้โหชายชาวต่างชาติฝรั่งน่ะ
รูปร่างสูงใหญ่แต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะ
มากับผู้หญิงชาวไทยกำลังทำร้ายชาวจีนที่นอนอยู่กับพื้น
แล้วเขาก็มีวินจอยอรับจ้างเนี่ยแล้วคนที่ผ่านมาพยายามเข้าไปห้าม
ไล่พลเมืองดีออกไปแล้วพูดประมาณนี้บอกว่า ห้ามเขาไม่ได้หรอก
ถ้าใครทำให้เขาโกรธขนาดนี้ใครก็ห้ามไม่ได้นะครับ
เพราะชายชาวจีนเนี่ยจริงเขาใช้ใช้คำอื่นนะแต่เดี๋ยวมันจะเหยียดกันเกินไป
เพราะว่าชายชาวจีนเนี่ยขี่รถมาเกือบชนเขาเกือบตาย
นี่มันยังน้อยไปผู้หญิงบอกนี่มันยังน้อยไปรู้ไหมว่าฝรั่งเขาใหญ่แค่ไหน
เออใหญ่แค่ไหนอะแล้วเป็นใครอะ ซึ่งเธอก็ส่งคลิปให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ
พลเมืองดีกับคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าชายชาวจีนเนี่ยขับรถยนต์นะครับมาจอดติดไฟแดงอยู่
ส่วนฝรั่งตัวใหญ่ที่มากับชาวหญิงชาวไทยเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์นะครับมาจอดข้างๆ
แล้วก็ไปเปิดประตูแล้วก็กระชากชายชาวจีนลงมาจากรถจนล้มลงไปกองกับพื้น
ตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุนะครับเดี๋ยวถ้ามีการแจ้งความจะดำเนินคดีต่อไป
โอ้โหมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
แล้วฝรั่งคนนี้เป็นใครนะครับใหญ่ยังไงในพัทยาอยากรู้จริง